ที่นี่หน่อยละกันหมูย่างเมืองตรัง

แต่ตอนนี้เจ้าของร้านกุมขมับโอดครวนเลยว่าโอ๊ยคุณโจร
มาขโมยวิธีการเขานะเขาเอารังกระดาษใหญ่มาบังตัวบังหน้า
แล้วก็เดินไปที่กล้องวงจรปิดปัดกล้องลง
ตอนแรกนะผมคิดว่าผี อ่า
นึกว่ากล่องมันลอยมันขยับเองได้
มีขาอยู่เนี่ยเดินแบบแอบแอบมาแบบนี้
คุณเดินตรงมาที่กล้องวงจรปิดแล้วแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะนี้เขาก็ปัดกล้องเลยไม่ให้จับภาพเขาได้
โอ้โห นี่จะเรียกว่าโจรอะไรดีคุณ โจรลังกระดาษไหม
เออแต่ที่แน่เนี่ยนะมาเอาไปหมดเลยอะหมูย่างเมืองตังเขาต้องสับหมูใช่ไหม
เอาอีโต้มาสับหมูบนเขียงแล้วก็ชั่งกิโลใช่ไหม
มันเอาไปหมดเลยค่ะทั้งอีโต้ทั้งเขียงทั้งเครื่องชั่ง
คือจะเอาไปประกอบอาชีพอะไรหรือไงเนี่ย ก็นั่นน่ะสินี่เป็นร้านเจ๊อ้อยนะคะ
หมูย่างอยู่ริมถนนตรังพัทธลุงนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เห็นภาพทั้งหมดแล้วคนร้ายมันย่องมาตอนประมาณตีหนึ่ง
เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะคะแล้วลูกจ้างในร้านเนี่ย
นายวัชรพงศ์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้าย
เขางัดแผ่นไม้ที่ทำเป็นผนังของร้านแล้วก็ทุบนะ
จนเป็นรูจนทะลุอะมุดเข้ามาคือคนร้ายคงรู้แหละคุณ
ว่ามีกล้องวงจรปิดเขาถึงเอารังกระดาษใหญ่มาบังหน้า
บังตัวเอาไว้แล้วเท่าที่เห็นแว๊บเนี่ยนะ
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะใส่เสื้อกันฝนด้วย
คงเป็นผู้ชายแหละแล้วเนี่ยดูสิ หมูย่างที่อยู่ตรงเนี้ย
จะขายต่อยังไงดีอะคะเพราะว่ามันเอาไปทั้งมีด
ปังตอเขียงตาชั่งพระพุทธรูปบนหิ้งพระ
กล่องตัวราวเตอร์อินเตอร์เน็ตอะเอาไปด้วยแล้วนี่โดนรอบสองแล้วนะ
รอบแรกได้ทรัพย์สินไปเยอะนะแต่ยังจับตัวไม่ได้
แล้วเนี่ยรอบสองต่อให้ร้านมีกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันก็ยังมาก่อเหตุแบบนี้ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
คืนเดียวกันเลยเข้าไปขโมยกะปิน้ำปลาที่ร้าน
อีกร้านหนึ่งด้วยอะ ขโมยถังแก๊สของร้านกาแฟ
ใกล้กันด้วยอะ ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยถามว่าร้านเจ๊อ้อยเนี่ยทำยังไงล่ะ เอาแต่เครื่องครัวทั้งนั้นเลยนะ
เจ๊อ้อยบอกว่าตอนนี้สั่งทำไวนิลแล้วถามว่าจะเอามาปิดตรงรูที่คนร้ายมันเจาะทะลุมาเหรอ
เปล่าไวนิลที่เขาสั่งทำคือเป็นการขอร้องโจรอันนี้คือเขาถ่ายกระดาษข้อความที่ไปสั่งร้านไวนิลให้กับนักข่าวดูเลยนะ
เขียนข้อความซะสุภาพเชียวค่ะขอร้องแหละบอกว่าอย่างงัดร้านเราอีกเลยสิ่งที่เอาไปน่ะสำหรับเราเราซื้อมาแพง
แล้วก็ตอนนี้เจ้าของร้านไม่มีตังค์จะซื้อของใหม่แล้ว เขาลงท้ายด้วยนะ บอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ ขอให้เอ็นดูและสงสารเราด้วย ด้วยความเคารพ ครับ แล้วก็
ด้วยความเคารพเนี่ยแหละ คุณโจรเราเคารพท่านแล้วนะท่านอย่ามาทำแบบนี้เลยนะฮะท่านอย่ามาเป็นผีลังกระดาษมุดๆอยู่แถวนี้อีก ใช่ค่ะเคารพคุณโจรนี่แหละ
แล้วคือเจ้าของร้านใช้คำน่ารักมากแล้วนะว่าถ้าเกิดคนที่เอาของคนอื่นไปโดยที่ไม่ได้ขอแบบนี้
เขาไม่ได้เรียกคือเจ้าของร้านไม่ได้เรียกคุณโจรคุณขโมยใช่ไหมคนที่เอาของคนอื่นไป โดยไม่ได้ขอ
ผีรังกระดาษเนี่ยเออนะฮะเรื่องขโมยขโจรนะซ้ำเติมประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องภาระค่าครองชีพ